หน่อยแม้ว่าหลายที่จะจัดงานลอยกระทงแหม

เขาบอกโอ้โหเซ็งไม่รู้จะเซ็งยังไง
รนทนรอจะลอยกระทงมาสองปี
วันนี้นะถือกระทงมาอย่างดีเลย

ปล่อยลงไปในน้ำนับหนึ่งสองยังไม่ทันสามเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้เดี๋ยว มารอริงไซส์ขนาด แก๊งเก็บกระทงค่ะ นี่เห็นไหม
นี้เลยเหรอ ใช่ค่ะพอปล่อยมือไปปุ๊บนับหนึ่งสองยังไม่ทันถึงสามไปแล้วกระทงโดนหยิบไปแล้ว เมื่อกี้
โดนน้ำหรือยัง นิดนึง นิดนึงได้ได้พอ
ดูนับลองนับดูนะคะ ดูคุณผู้ชมดูนะว่ากระทงโดนน้ำ ยังไม่โดน กระทงยังไม่ เห็นไหม ยังไม่โดนเหรอ
โดนน้ำเลยเข้ามือไปก่อนเลยนั่นน่ะไปแล้วเสื้อชมพู นั่นแหละ เออ เขาบอกว่าโอ้โหกดดันกันจังเลยอะไอเราจะอธิษฐานขอหลายอย่างหน่อยก็ไม่ได้ ยืนรอกันเนี่ยสามสี่คนแบบอะปล่อยยังอะลอยยังอะเรา ก็ต้องอธิษฐานแบบเกรงใจแล้วก็ต้องกว่าจะลอยไปลอยไปไม่ทันได้สองวินู่น ไปแล้วเอา เก็บเงิน ในกระทงแล้วแล้วไปลอยต่อให้เราอีก อ๋อ ครับ อ่า โอ้โ ห อย่างนี้อย่างนี้ก็เกินไปนะ
จะลอยเลยอะค่ะริมตลิ่งบางคนคือหยิบนี่นี่ เมื่อสักครู่นี้คือหยิบกระทงจากมือเมื่อกี้เนี่ยคือกระทงไม่ได้แตะน้ำของจริง

เออเขาบอกมันเซ็งมากเลยอะ
ชาวบ้านหลายคนทั้งตะโกนต่อว่าทั้งห้ามปรามแล้วนะคะ

ชาวบ้านเลยบอกว่าเออปีนี้

เงินในกระทงก็หายแถมกระทงจมอีกต่อหน้าต่อตา

อะวันนี้ก็จะลอยกระทงนะคะ
ก็โอเคนั่งลง
อ่าทุกคนเห็นผู้ชายที่อยู่ในริมคลองไหมคะ
ก็เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะคะเหตุการณ์ต่อไป
กูก็เอาสิ่งเลวร้ายไปกับกระทงนะ

แล้วกระทงกูก็จะจมไง เอ
หัวเราะกับเกลือน อันมือ

อุตส่าห์แม่ขอลอยสิ่งไม่ดีไม่งามให้มันลอยไปกับกระทง
ยังไม่ทันไปพ้นตัวยังไม่เกินเอื้อมเลย เหมือน

เขามาเงียบมาไม่กระตกกระตาก

ไหมมาแบบสุภาพแต่พอหยิบกระทงไป

เป่าเทียนดับเลยจ้ะแล้วก็อ่าคว้าเงินในกระทงไปแบบนี้นะคะ
อันนี้ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเธอไปลอยที่คลองสมทวิงจังหวัดมหาสารคาม
เขาบอกว่าขอร้องแหละอย่าหาทำได้ไหมแบบนี้

ที่บอกว่าเอาไปหน้าตาเฉยเป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ